เป็นคลัสเตอร์อีกคลัสเตอร์หนึ่งที่น่ากลัวนะเพราะวันเดียวค่ะ
ทำผู้ป่วยสะสมต่อวันเนี่ยแซงกรุงเทพแบบหน้าตาเฉยเลยนะคะ
แล้วไม่ใช่เรื่องว่าน่ายินดีอะไรนะคะตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมติดเชื้อ
ที่จังหวัดเพชรบุรีตอนนี้ไปแตะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ
แล้วสิ่งที่มันเป็นปัญหาตามมากับคำถามหนึ่ง
ผู้ป่วยเยอะขนาดนี้โรงพยาบาลสนามพอไหม
สอง การขนย้ายผู้ป่วยที่อยู่บริเวณหอพักเนี่ย มาที่โรงพยาบาลสนาม
ทำได้อย่างทันท่วงทีหรือเปล่า
ปรากฏว่าตอนนี้ยังมีผู้ป่วยที่ยังคงติดค้างอยู่ที่หอพักนะฮะ
ที่ยังไม่ถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลสนามค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีคุณพักขพงศ์ธวิพัฒน์
บอกว่าผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์ของโรงงานเพชรบุรีเขาย้อย
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยรวมอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
แยกเป็นแรงงานชาวไทย หนึ่งพัน กับ ยี่สิบเอ็ด ราย
แรงงานต่างชาติ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ราย
โดยทางจังหวัดค่ะมีการจัดให้แรงงานต่างด้าว
ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามโรงงานหมายเลขสิบเอ็ด
แล้วก็ยังเพิ่มโรงงานหมายเลขสิบสองเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมอีกด้วย

และผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบุรีนะคะท่านยืนยันเลยบอกว่า
ตอนนี้โรงพยาบาลสนามมีเพียงมีเตียงเพียงพอรองรับกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะ
ทุกฝ่ายได้ผนึกกำลังประกอบเตียงกระดาษ
เพื่อนำไปใช้ในโรงพยาบาลสนาม
แล้วก็ทยอยขนย้ายแรงงานที่ติดเชื้อกว่า แปดร้อย ราย
หอพักของรอบโรงงาน
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามตลอดทั้งคืนนะคะ

ยังมีผู้ติดเชื้อที่ติดค้างอยู่ภายในหอพักอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ

คุณฝนเนี่ยเธอเป็นพนักงานของโรงงานแคลคอมเหมือนกันนะคะ
บอกว่าเมื่อสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาโรงงานได้สุ่มตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วเธอก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีผลออกมาเป็นบวก
รู้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมพยายามติดต่อโรงพยาบาล
แต่ผ่านมาเจ็ดวันแล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่มีโรงพยาบาลไหน
ส่งรถพยาบาลมารับตัวเธอเลยนะคะ
สามีของเธอเองก็ติดโควิดด้วย
ตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บคอหายใจลำบาก
ทั้งคู่ต้องกักตัวพักรักษาตัวอยู่ที่หอพัก
โดยลำพังสองคนนะคะ
เพื่อนข้างห้องเจ้าของหอพัก
ใจดีหน่อยคอยส่งข้าวส่งอาหารทุกมื้อเลยค่ะ
ที่รู้เนี่ยคือโรงพยาบาลทางของ

ว่าเราติด แล้วคือเหมือนเขาจะประสานงานให้กับ
ทางโรงพยาบาลเขาย้อย
ให้รอเจ้าหน้าที่ คือให้กักตัวอยู่ในห้องอะค่ะ ไม่ได้ไปไหนให้รอเจ้าหน้าที่มารับ ก็มีกังวลบ้างค่ะ เพราะว่า คือหนูก็มีโรคประจำตัวอยู่เหมือนกัน
เป็นเบาหวานพี่ เป็นเบาหวาน
แล้วตอนนี้อาการของเราเป็นยังไงบ้างครับ
อาการก็ตอนนี้อาการโดยรวมนะ
ก็คือ มีแสบคอนิดหน่อยแล้วก็มีแน่นจมูกค่ะ
ก็เราสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะ

ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานแคลคอมเนี่ยนะคะ
คุณวิพรแววศรีผ่อง
ยอมรับบอกว่าตอนนี้มีคนงานที่ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า
แรงงานชาวไทยแรงงานต่างด้าว
ที่ยังคงตกค้างอยู่ภายในหอพัก
ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบเนี่ย
ตอนนี้เริ่มกังวลแล้วว่าจะมีการแพร่เชื้อหรือเปล่า
หรือว่าเชื้อมันจะกระจายไปมากกว่านี้นะคะ
ทางอำเภอเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งประสานกับผู้ป่วยเนี่ย
รับผู้ป่วยออกมาส่งโรงพยาบาลสนามให้เร็วที่สุดค่ะ

กลัวว่าไอ้เชื้อเนี่ยมันจะไปแพร่กระจายในชุมชนเนี่ยนะคะ